คุณผู้ชมเมื่อกี้ดูรายงานสภาพอากาศไปใช่ไหม
อุ้ยนี่พาไปดูที่ชัยภูมิหน่อยสิ

พอไปเก็บเห็ดด้านหลังนาทีชีวิต
น้ำป่าซัดมาต้องหนีตายแล้วนี่นี่นี่
จังหวะนี้เนี่ยที่เห็นกันนี่คือเจ้าหน้าที่ไปช่วยนะ
ต้องค่อยเกาะเชือกเกาะเชือกเกาะ
เชือกแล้วก็ข้ามมาถูกค่ะ
แต่กระแสน้ำมันก็ยังไหลยังไหลมาเรื่อย
บางทีผู้เท่าผู้แก่นะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
เกาะเชือกแล้วเจอแรงน้ำที่มันซัดมา
โอ้ยจะไม่มีแรงจะโดนซัดพัดไปกับน้ำเอาอะนะคะ

เอาเชือกขึงกับต้นไม้ใหญ่เอาไว้สองฝั่งเลย
ชาวบ้านก็เกาะพยุงตัวเดินข้ามลำห้วย

เข้าไปทำอะไรกันนะจ๊ะลุงป้า
อ๋อไปเก็บเห็ดป่าจ้า
แต่เนี่ยออกมากันได้หมดทุกคนแล้วนะไม่ต้องเป็นห่วง

มันมีมันมีอีกนอกเหนือจากนี้แต่ตอนเข้าไปนะดอม
คือฝนมันตกด้วยไงแล้วน้ำป่าไหลหลากเข้ามา
โดยเฉพาะบนเทือกเขาภูแลนคาเนี่ย
ชาวบ้านบอกว่าเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดแล้ว
นี่ต้องหนีตายนะเนี่ยพอมีเจ้าหน้าที่มาช่วย
ฉันรู้สึกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่แล้วจ้ะเข็ดแล้ว
เข็ดแล้วไม่เอาแล้วไปหาเห็ดช่วงหน้าฝนเนี่ย

แสดงว่าพัดได้พัดคนพร้อมดีครับ เออพัดคน
โอ้ฟังคุณพี่ท่านนี้เนี่ยยังบอกเลยนะ
น้ำก็ไม่แรงนะแต่พอลงไปเอาไม่อยู่
กับน้ำเลยพี่เบิร์ต ไปทั้งคณะ
ใช่นี่หมู่บ้านหนองคอนไทยนะคะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้เขาไปเก็บเห็ดเข้าไปในป่ากันตั้งแต่แปดโมงใช่ไหม

โดนน้ำพัดไปติดซอกหินก็ยังมีเลย
นี่ไงก็เลยต้องร้องขอความช่วยเหลือช่วยด้วยช่วยด้วย
แล้วพอมาถึงตรงนี้พยายามหาทางออกจากป่า

ถึงแม้ระยะทางมันจะสั้นจะแค่ข้ามห้วยมาก็ตาม
แต่ระดับน้ำมันก็สูงมาเกือบครึ่งเมตรนะคะ
สุดท้ายไม่เอาดีกว่าไม่เสี่ยงแล้ว
กลัวกลัวโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ออกมาช่วย
ก็สามารถออกมาได้อย่างปลอดภัยทุกคนนะคะ

เมื่อสักครู่เนี่ยอุทยานใช่ไหมอยู่ที่อุทยาน

โดยเฉพาะถนนเทพารักษ์ศรีนครินทร์สุขุมวิทแล้วก็ปู่เจ้าสมิงพราย
คือน้ำยังไม่สูงมากพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งประมาณสักสิบเซน ครับ
เซนสิบเซนรถเนี่ยยังขับผ่านได้นะ
แต่ก็มอเตอร์ไซค์จะลำบากหน่อย
นี่คุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้นะตกต่อเนื่องตั้งแต่หัวค่ำยันดึกเลย
ยันสี่ทุ่มครึ่งยังมีโปรยปลายโปรยปลายอยู่
น้ำท่วมขังแบบนี้ทั้งซอยคุณผู้ชมฮะ
ส่วนถนนสุขุมวิทบริเวณแยกหอนาฬิกาทั้งฝั่งขาไปขากลับ
น้ำเนี่ยจะท่วมเลนซ้ายนะระดับน้ำสูงมากกว่าเมื่อสักครู่
เมื่อกี้ในซอยแบริ่ง ตรงนี้ถนนสุขุมวิทสูงสัก สิบถึงสิบห้า เซน
ตามซอยย่อยก็มีน้ำท่วมขังเช่นกันครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งนำเครื่องสูบน้ำเข้าไปช่วยระบายน้ำให้ออกไปยังคลองต่างๆ
เพื่อให้สถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วครับ
นี่แหละคุณผู้ชมอันนี้สมุทรปราการนะฮะ